รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เสกของให้เป็นอาวุธ
ใช่ เสกของธรรมดาธรรมดาให้เป็นอาวุธเพื่อปราบผี

นี่คือหลอดธรรมดา

โห สุดยอดเลยปู

ปู่ครับ ปู่ช่วยสอนวิชาพวกนี้ให้ผมได้ไหมครับ
ไอ้พวกเราพวกเราดิ วะให้ กูคนเดียวได้ยังไงวะ ให้พวกเราเฮ้ย พวก เราเราด้วยเหรอ

แต่พวกเองต้องนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้

แล้วข้าจะกลับมาสอนให้

ก็ให้ท่องพุทโธพุทโธ

จนฝ่าจะสงบนิ่ง

โท พุท

พวกมึงมาท่อง Tiger Car Care อะไรของมึงวะเนี่ย

งั้นเดี๋ยวคุกกี้ ครีมมี่ แล้วก็เยลลี่

แต่ว่าพี่ๆทั้งสองคนจะต้องเช็ดตัวให้ด้วยนะคะ

โอ้ย โอ้ยใครวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรอะพี่ทำพวกผมทำไม
เฮ้ย รถพวกเองอยู่ไหน

เองไม่มีรถมาล้าง เองก็กลับออกไป
แล้วอย่าเข้ามาอีก จำไว้
รถก็สวย คนก็หล่อ
แบบเนี้ยเอาบัตร วี ไอ พี ไปเลยค่ะ
แล้วบัตร วี ไอ พี เนี่ยมันดียังไงเหรอ

ก็จะได้ไปปาร์ตี้สุดพิเศษกับพวกเราสามคนไงคะ
คืนนี้มาให้ได้นะ พวกเราสามคนรออยู่นะ
เอา ยังเคิมอีก ไม่ไปอีกไป
ไปเรากลับดีกว่าเว้ยเราไม่อยู่แล้วเราไม่มีรถอะ

ไปละเดินกลับ

รถเลิศก็ไม่มีอย่างเขา ทำยังไงกูถึงจะได้บัตร วี พี วะ
ไม่ต้องห่วงไว้เพื่อนรัก ความหื่นอยู่ที่ไหน ความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น

เฮ้ย พวกมึงโม้ปะเนี่ยโกหกกูปะเนี่ย

Get, get low when the whistle go. โอ้ย ไทเกอร์คาแคร์ อยู่แถวๆนี้แหละ สนปะ
เฮ้ยไปเปล่า

จะดีเหรอวะ ปู่เขาจะถ่ายทอดวิชาให้พวกเรานะเว้ย แล้วแกก็ด่าหรอก
อ่า เป็นไงไอ้สามตัวนี่ สมาธินิ่งอะดียังข้าจะได้สอนวิชาให้

เฮ้ย แท้แน่นะเว้ย
แท้สิวะ ถ้าไม่แท้นะ มึงมากระทืบกูได้เลย
ไม่ใช่แค่กระทืบป๋องนะ ปังด้วยคนยังได้
ระดับพ่อดมกูเนี่ยนะเว้ยบอกเลยว่าไม่มีพระเก๊เว้ย
แม่ระดับนี้มึงก็รู้อยู่
สมบูรณ์ขนาดเนี้ย ข้าไม่เคยเห็นที่ไหนเลยว่ะ
แต่ว่าแต่ถ้าข้าจะไปบูชาเนี่ย เองจะปล่อยเท่าไหร่วะ

กูไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องพระรุ่นนี้อะพูดตรง

มันกล้าให้ห้าพันกูว่า ต้องโกงราคามันอีกหน่อยเว้ย

แล้วแต่มึงเลย
เฮ้ยลุง แปดไหวไหม แปด อะ
แปดก็แปดวะนี่เป็นเพื่อนกันแล้วเว้ย โอเค
อะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด

โอเค โอ้ยแปด แปด

ไปเลยเออไป โชคดีโชคดี ด้วย เออ
ใจไว้ลูกอืม ไอ้ปาก

จะไม่ด่าแย่เลยเหรอวะ ต่อให้ด่าทั้งวัน
คืน ด่าไม่บรรยับบรรยัง ด่าแล้วด่าอีก ตูก็ยอม ไอ้ฟอย ไอ้บอ
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

แล้วพวกเราจะได้สิทธิพิเศษอะไรอะครับ

ปาร์ตี้ private สุดพิเศษกับพวกเรา สาม คนไงล่ะคะ
ปาร์ตี้ไพรเวท

แล้วก็เยลลี่ไงล่ะคะ

พอดีว่าคืนนี้พวกเราติดธุระนะคะ

คืนพรุ่งนี้พวกเราสามคนจะทำให้พวกพี่

ลูกค้าสุดหล่อแบบพี่ๆค่ะ แล้วพวกเราจะได้สิทธิพิเศษอะไรอะครับ จะได้มาปาร์ตี้ private สุดพิเศษกับ
พวกเราสามคนไงล่ะคะ ปาร์ตี้ไพรเว
ค่ะ ปาร์ตี้ที่จะมี
แค่คุกกี้ ครีมมี่ แล้วก็เยลลี่ไงล่ะคะ

เฮ้ย นี่นะเว้ย กูร้อยถึง private party พรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วอะ

เฮ้ย แต่ว่าเราต้องเรียนวิชากับปู่ดมนี่หว่า

พวกเองไปไหนมาทำไมไม่ฝึกวิชาวะ

ก็พวกเราก็ไปกินทั้งสองอย่างครับปู่
ทั้งข้าวมันไก่ทั้งกระเพาะปลาเนี่ย

อุ้ยตายแล้ว ต้องฝึกสมาธินี่พวกเรา
โอ้ใช่ เราไปฝึกสมาธิกันดีกว่า เดี๋ยว ปู่ทำอะไรอะ เฮ้ย ข้าได้กลิ่น
สาบเสือ สาบเสือ เอ็งไปทำอะไรกันมา มันถึงได้มีกลิ่นสาบเสือติดมา

สัตว์เสียงไม่มี เอ้ยกูว่าเนี่ยเสียเวลามากๆเลยรู้ไหมเนี่ย

ไปฝึกสมาธิ ไปฝึกสมาธิ เราจะได้พลัง

โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย เป็นตัวอะไรวะ
สามารถเสกสิ่งของให้เป็นอาวุธได้

ต่อให้คาถาศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน
มันก็ได้แค่ลมปากเว้ย

เราจะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด

ทำไงจิตใจจิตใจสงบมันต้องทำไงฮะ

โอเพียง
巴里巴里巴拉达，哦啦不诺过伦多过来来啦，木伊木伊巴里巴里巴拉。
โอลาปนอเกอร์ดอบ่อยเลยล่ะ
ฉันเป็นพ่อมดเพียงตัวเล็กไปหน่อย
หนึ่งแต่ใจมันโตก็ใจมัน เหนื่อยนะเนี่ย อ้าวโอ้โหไหนปู่ไหนบอกสมาธิดีไงนะสมาธิแตกกันเนี่ยฮะ มือลั่นอีกแล้วปู่ แหม เล่นเอา

เดี๋ยวข้าจะนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้

แต่จะปล่อยให้สาวๆรอเรานานไม่ได้นะเว้ย
อย กูว่า

รอบตัว แผ่

ไอ้ฟอยเอ๊ะทำไมเพิ่งมาบอกข้าวันนี้วะ ก็

เออ ไปไว้ ไป
ปะลัดตาโอละปโนโกละ
Boleh lela.
อย่างนี้

มันต้องฉลองให้ความร่วมของเสี่ยป๋องหน่อย

เนี่ย

เจ้า นี่
กูปล่อยพระมั่วๆเนี่ยได้ตั้งแปดหมื่นเนี่ย

กูว่าพ่อมึงกระทืบมึงไส้แตกแน่ไอ้ป๋อง
ยมึงนี่นะจริงๆเลย

เจ้า เบรกไม่อยู่อีกแล้ว
เฮ้ย
พ่อพ่อนี่มึงทำอะไรกันเนี่ยฉลองอะไรกันนักหนา
ซื้อของกินมาตั้งเยอะแยะไปโรยไหนมา

คือผมได้เลขจากพระมาก็ไปซื้อหวย

ว่าพ่อไปไหนเนี่ย อ๋อ

นี่เว้ย ข้าจะเอาพระไปปล่อยเว้ย

ดีสิวะ พระข้าดีทุกองค์
องค์นี้เว้ยปล่อยนะ ได้ประมาณห้าแสนนะเว้ย
ฮะ ห้าแสน
เออเถอะวะพวกเองรอข้าก่อน
เดี๋ยวถ้าข้ากลับมาได้ห้าแสนจะมาฉลองด้วย

อ๋ออืม โอ้โห อืม อะ ไอ้ป๋อง พระจากของจริงแท้ๆเลยเนี่ย

มึงขายไปแปดหมื่นมึงนี่โง่จริงเลย

ทำไงดีวะงานเข้าแล้ววะ เร็วเร็วดิ เร็ว

กูโทรบอกน้องเขาแล้วเว้ยว่าเราจะไปตอนนี้
แล้วเขาก็บอกว่าโอเคค่ะ

ไปดิ

รายได้ยังไม่ค่อยดี เดี๋ยวมีแล้วจะให้

แกไม่จ่าย แกได้เจ็บตัวแน่

ที่ว่าเจ็บตัว เจ็บยังไงเหรอ?

แบบนี้ไงที่เรียกว่าเจ็บตัว
มันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
นี่ไงพวกมัน

ต้องถ่าย โอ้ยบ้าอย่างนี้ไม่ต้องถ่ายแล้วเว้ย
ใช้ความจำ เมมไว้ใน หัว นี่ โอ้ย จำไว้ อ๋อ โอ้ ห้อง วี ไอ พี อะ ชุดใหญ่อะวี ไอ พี จริงวะเนี่ยเฮ้ยมึงไม่ใส่แว่นมาวะเนี่ย แจ่ม เลย

อยากหล่อ คุกกี้พรีมี่เยลลี่
เฮ้ยอยู่ไหนอะ สาวๆจ๋ามากันแล้วจ้าอยู่ไหนกันจ้า อยู่นี่ค่ะ

คืนเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่สนุกจนขึ้นสวรรค์น่ะพวกเราไม่ยอมจริงๆด้วยนะ พวกเราจะทำให้พวกพี่สนุกจนขาดใจเลยล่ะค่ะ
สนุกขาดใจ สุดยอด มุยมุยปาลีปาลีปาลันตาโอลาปโนโกลัน
มุยมุยปาลีปาลีปาลัดตา โอลาปโนเกอร์โดบอยเลล่า
โอ้ย โอ้ยเต้นจนเหนื่อยหมดแล้วอาจารย์ขอนั่งพักก่อนนะ

ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย มันกระดูกคนเหรอวะเนี่ย

พอดีพวกเราสามคนเลี้ยงหมาตัวใหญ่ๆ
ก็เลยต้องซื้อกระดูกหมูให้แทะเล่นนะคะ

อ๋อเหรอ อะมึงเอาไปแทะเล่นปะ

อุ้ยขี้กลางจริงเลย
เอ่อ พวกพี่ๆพร้อมหรือยังคะ

นี่อะไรอะจ๊ะไหนว่าจะเซอร์ไพรส์ไง

แปลงร่างอย่างนี้นี่เองอะ
แปลงล่างแปลงบนด้วยนะจ๊ะ

นี้ละมึง เซอร์ไพร
โอ้โฮ

เสือสมิง
ปีบีก็น่าหลี่แอ

นย์

ไปทางไหนวะ ทางไหนก็ไปเถอะตัวใครตัวมันเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ฟองมึงตาย หนูหนูหนู
หนูผิดไปแล้ว หนูขอโทษ

คับ
เขาบอกว่าค่อยๆพูดไม่ใช่พูดค่อยๆ
นี่โมโหยังมีอารมณ์ขันนะเนี่ยพ่อเนี่ย

พระของจริงกูไปขาย

คือคือหนูไม่รู้อะ

เหลวไหลจริงๆไอ้สามตัวนี่

ดึกดื่นป่านนี้ยังไม่ยอมกลับ
ทั้งลูกทั้งหลานเลยเว้ย

มันน่าจะมีรูปสาวๆอยู่ในนี้

มันน่าจะมีลูกสาวอยู่ในนี้วะ
มันน่าจะมีลูกสาวอยู่ในนี้วะ
No, no, no, no.
ซักอย่าง

เฮ้ย

คาถาเสกของเป็นอาวุธหน่อย ด้วยอำนาจของคาถาเสกของเป็นอาวุธ ขอให้รองเท้าแตะคู่นี้

กักขังวิญญาณเสือสมิงสามนี้ด้วยเถิด

ยามมีภัยจวนตัวจนหนีไปไหนไม่ได้

ต้องใช้คาถากำบังตัว

เนี่ย

เสือสาวจ้ะ

โอ้โอ้โอ้

บ้าง

โอ้โอ้โอ้

ไปไหน หยวก มันวิ่งหนี

ปู โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใคร ใครวะเนี่ยเฮ้ยไอ้หยวก ไอ้บอย ตายแน่เลยว่ะ ช่วยด้วย

ปู ปูปูจัดการมาแล้วครับปู
หยุดก่อกรรมทำเวรได้แล้วนางเสือสมิง

ถ้าพูดไม่ฟังกัน มันก็ต้องเจอไอ้นี่
เอาไปปูจัดการเลยปู จัดการลุยเลย ลุยเลยปู

สำเร็จแล้วเว้ย
ยอดเลย สุดยอดมากเลยครับปู

เฮ้ยเฮ้ยกลับมาได้แล้วผม
เฮ้ย โอ้ยทำได้แล้วเว้ยเฮ้ย

ย ปู่ใจร้าย ปู่

ก็ตกไปได้ยังไงปู่แต่มันแค่ไม่แตกเท่านั้นแหละ

อืม

โอ้ย ไม่ต้องถึงพรุ่งนี้เช้าเลยปู่เอาตอนนี้เลยไม่ได้เหรอเนี่ยเดี๋ยวก็สงบแล้วเนี่ย
ข้าจะรอให้เองตั้งสติให้เรียบร้อยทำสมาธิให้ดีก่อน

โอ้โห ไปปูปู โอ้โหมาเคลียร์ดอกสติก่อนสติแรงกว่าคนอื่นเลยเนี่ยทำไมตั้งมันเบาไม่สติแรงสุดอะ โอ้ย
ชักช้าไปเสียดายอะไรให้พ่อไปเร็ว
พ่อจ๋าอันนี้หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเล็กเนื้ออาปาเช่ครับ

โอ้ โอ้ยป๋องให้พ่อไป เออ
อันนี้เอ่อ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ

โอ้ย เออ โอ้ย อันนี้ก็พ่อ
พระกริ่งหลวงพ่อโตะครับ
โอ้โหอันนี้บอกเลยว่าหายากมากนะพ่อนะ

นี่ผมบอกเลยว่าหนูนะยกให้พ่อหมดเลย
เนี่ยสามองค์นี้นะ รวมแล้วเนี่ยเท่ากับราคาของพระที่หนูเอาของพ่อไปเลย

นี่ยิ่งฝนตกแบบนี้นะ ขอให้ฟ้าผ่าเลย
ดี ทำผิดแล้วรู้จักชดใช้

เดี๋ยวข้าไปส่องพระดูข้างในก่อน

ไอ้ลูกจะเสียงดังทำไมกูตกใจหมดเลยนี่ดึกดึกเดือนแบบนี้

เฮ้ยไม่รู้จริงๆด้วยไม่รู้จริงว่าปลอมอะเออ

เสียรูปขัดจนได้เนี่ยไอ้ป๋องไอ้ปังเอ้ย
กระดูกมันคนละเบอร์เว้ย

ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว
เร็วตามมาแล้วเร็ว
เฮ้ยโอ้ยไอ้บอยเฮ้ยเฮ้ยช่วยเร็ว

โอ๊ยฮ่าไหว
วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราถ่ายทำอย่างมีความสุขมากนะครับผม
เพราะว่าบรรยากาศรอบๆเนี่ย

ต้องบอกว่า อ๋อ พ่อดมพ่อดม เฮ้ยเฮ้ย

หัวถ้าเธอกลัวกลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลย
ทำเป็นลีลาบอกแล้วที่ยังจะทำเชย
ระวังตัวเลยจะขี่ไม่กวาดไปแกล้ง
เธอไม่มาเจอจะทำให้เธอปั่นป่วน
จะตามไปกวนใจเธอแน่นอน
จะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อน
อย่างเธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้
โอ้มันลึกกะกึยมันลึกกะกึยมันลึกกะกึยโอ้มันลึกกะกึยมันลึกกะกึยมันลึกกะกึยโอ้มันลึกกะกึยมันลึกกะกึยมันลึกกะ